มาดูกิจกรรมดีของการไฟฟ้านครหลวงกันบ้าง
เขาจัดเสวนาให้แก่ผู้ประกอบการสถานประกอบการขนาดใหญ่

จะสามารถช่วยประหยัดการใช้ไฟฟ้าในสถานประกอบการได้
แล้วก็จะลดค่าไฟถึงร้อยละสามสิบถึงสี่สิบด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องราวดีเหล่านี้จากรายงานของเราฮะ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนจัดงานทิศทางพลังงาน
กับการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าในสถานประกอบการขนาดใหญ่
เพื่อให้ความรู้และแนะนำเครื่องมือในการลดใช้ไฟฟ้าแก่สถานประกอบการ
ในเขตพื้นที่จำหน่ายของกรฟน.
ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดเงินค่าไฟได้มากขึ้น

ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริการและคุณภาพไฟฟ้ากฟนระบุว่า
ยังมีสถานประกอบการอีกหลายแห่งที่ใช้ระบบไฟฟ้า

ซึ่งทำให้เกิดการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
ทั้งค่าบำรุงรักษาและค่าไฟ
ในฐานะผู้ให้บริการด้านไฟฟ้าในเขตนครหลวง

การส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนำนวัตกรรมและเครื่องมือสมัยใหม่มาใช้
จะช่วยประหยัดทรัพยากรได้เป็นอย่างดี
รวมถึงสนองนโยบายการลดใช้พลังงานของรัฐบาลด้วย
ก็เน้นทิศทางของพลังงานในประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เรื่องของการออกแบบติดตั้ง
และก็บำรุงรักษาระบบไฟฟ้าที่ การไฟฟ้าให้บริการอยู่นะครับ
ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ไฟฟ้าได้ลองใช้ดูแล้วนะครับ
Chiller ที่ประหยัดพลังงานนะครับประหยัดได้ถึง สามสิบ
อันนี้เราได้ทดลองใช้ที่เขตบางขุนเทียนแล้วได้ผลอย่างดี
ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานของกรฟนและเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ
จึงทำให้กรฟนหันมาเพิ่มบริการพิเศษ
เพื่อออกแบบติดตั้งและปรับปรุงระบบไฟฟ้า
ให้กับสถานประกอบการขนาดใหญ่
รวมถึงมีบริการบำรุงรักษา
ทั้งแบบสมาชิกแบบรายปีและแบบไม่เป็นสมาชิก

มีระบบไฟฟ้าที่มั่นคงและมีเสถียรภาพสูง